พาไปที่อำเภอจนะจังหวัดสงขลาที่นี่นะคะ
โอ้โหจัดมาทั้งลีลาทั้งความรุนแรง

เห็นไหมคะคุณที่บอกว่ารุนแรงนี่คืออะไร

ชาวอำเภอจนะนี่เขาลีลาดีเหมือนกันนะคุณดูสินี่
อ้าวผู้ชายก็แรงดีผู้หญิงก็แรงดี
แต่ละคนนะทั้งเรื่องตำเรื่องเต้น
เขาไม่มีใครยอมกันเลยคุณค่ะ

สีสันความสนุกสนานของการแข่งขันตำข้าวประกอบลีลาท่าทาง
ในงานอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นเมืองตำบลป่าชิง
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลป่าชิงอำเภอจนะเนี่ยเขาจัดขึ้น
แล้วก็จัดขึ้นเป็นปีแรกด้วยนะคุณผู้ชม
การแข่งขันเอามาดูกติกากันเลย
กติกาการแข่งขันก็คือให้ชาวบ้านที่มาร่วมการแข่งขันแบ่งทีมก่อน

มาช่วยกันตำข้าวด้วยครกและสากแบบโบราณของชาวบ้าน

คุณเห็นไหมตำข้าวเสร็จแล้วต้องมาทำอะไร
อะไรก็ต้องมาฝัดข้าวแบบนี้มีทั้งตำทั้งฝัดเลย
แต่ว่าตำธรรมดาธรรมดาโลกก็ไม่จำสิคะ
ก็ต้องตำไปเต้นไปตำไปเชียร์ไป
จัดเต็มกันให้ครกให้ข้าวให้แตกกันกระจุยกระจายกันไปเลย
งานนี้บอกเลยนะคุณค่ะอายุไม่เกี่ยว
เพราะบางคนนี่อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข
คุณเห็นไหมเต้นจนลืมตำอะ
เดี๋ยวเขาให้มาตำไม่ได้ให้มาเต้น
เต้นจนลืมตำเขาให้เอาสากมาตำ

ก้มหน้าก้มตาทำไปอีกคนนึงก็ก้มหน้าก้มตาเต้นไปนะคะ
แหมแต่ละคนลีลาท่าทางไม่ธรรมดาจริงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
การแข่งขันสุดหาที่ไม่ได้มีดี
แค่เรียกเสียงฮาเรียกเสียงหัวเราะได้นะ
เพราะว่าถ้าเขายากก็มี

โอ้โห มีเป่าเป่า
เป่าสากด้วยแต่ว่าต้องบอกว่า
ประเพณีนี้การแข่งขันนี้มันเป็นการอนุรักษ์
วิถีชีวิตชาวนาไทยในอดีตในช่วงเก็บเกี่ยวนั่นเองเนาะ